สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนะครับเดี๋ยวมาติดตามความร้อนแรงของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้คือวันที่จะเป็นวันปิดรับสมัครวันสุดท้ายของคนที่อยากจะเข้ามาชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลครับล่าสุดเดินทางไปแล้วนะครับคนแรกก็คือคุณธวัชชัย

ปฏิเสธนะครับที่จะลงสมัครลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลโดยให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อมในตอนนี้เนื่องจากว่ามีภารกิจมากมายทั้งการบริหารงานบริษัทเมืองไทยประกันภัยการทำหน้าที่ประธานสโมสรการท่าเรือซึ่งหวังจะพาทีมเลื่อนชั้นให้ได้ภายในปีเดียวและการเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับ อีกหนึ่งคนเดินทางไปสมัครล่าสุดก็คือคุณพินิจ ศศินินอดีตเลขาธิการสมาคมฟุตบอลในยุคของคุณบริมกุล
ไปยื่นใบสมัครแต่ว่ายังไม่เปิดเผยว่าสมัครกรรมการเป็นใครบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่สามที่เดินทางไปสมัครอย่างเป็นทางการครับ
ติดตามข่าวสารตลอดทั้งวันนะครับในเรื่องของผู้สมัครที่จะมาแทนที่ของคุณวรวีว่าจะเป็นดรชาญวิทย์ผลชีวินจริงหรือเปล่านะครับ